มีเออไม่มี ไม่จะบอกว่าคุณผู้ชมต้องมีเพื่อน

คือจะบอกอย่างนี้คุณผู้ชมเพื่อนเนี่ยนะเวลาจะคบกัน
เนี่ยมันต้องอยู่ทั้งยามสุข

ถ้ายามหลับก็ตัวใครตัวมันสิ
แต่ว่าวันนี้เราจะเล่าถึงเพื่อนคู่หนึ่ง

ต้องเล่นอย่างนี้พยายามหลับให้ปลูก

คุณผู้ชมนี่ว่าจะเล่าข่าวเรื่องนี้
จะเล่าถึงเรื่องของสาวแป้งออนจิรากับ

สองคนเนี่ยเขาเป็นเพื่อนกัน
มาขนาดนี้ก็เราจะบอกว่าเขาเนี่ยเป็นเพื่อนกันใช่ไหมล่ะ

เงียบ อยากให้คุณผู้ชม

จอแจ๊ริมจอ

เจาะแจ๊ริมจอ

ไม่เคยทิ้งกัน

นั้นจะไกลสักเท่าไหร
ใช่ค่ะซิส เพื่อนที่ดีต้องไม่ทิ้งกัน

ยายแป้งกับพี่นกก็ยังคงจับมือกันแน่นๆแบบนี้
โอ้โห แม่คุณ จิกส้นสูงเดินบนเนินขรุขระขนาดนี้
เท้าเปล่ายังเดินยากเลยจ้ะแม่จ๋าหาทำกันจริงๆ
แต่ใดๆก็ยังคงไว้ซึ่งความอ e แกนสุดๆไปเลยค่ะ ปรบมือค่ะ sis.
เจาะแจ๊ริมจอ